เพิ่งทำผลงานไปในซีเกม
แม้มันอาจจะออกมาแบบไม่ได้เป็นไปตามหวัง
แต่หลังจากนี้เดี๋ยวมีทวนาเมนต์ต่อใช่ไหม

เพราะว่ามกราคมนี้เดือนหน้านี้แล้ว
ซึ่งหนึ่งคนที่สื่อไปถาม

ถามว่าเราพร้อมไหมพร้อมหรือยัง

ซิโก้เกียรติศักดิ์เสนาเมืองอดีตกุญสือทีมชาติไทยค่ะ

เพื่อเฟ้นหาสิบนักเตะฝีเท้าดี
ไปฝึกฟุตบอลค่ะที่
บรูคฮาวส์ คอลเลจ ฟุตบอล อะคาเดมี่

ซึ่งก็มีเยาวชนอายุไม่เกินสิบสองปี

ซึ่งคัดเหลือ ยี่สิบสาม ทีมจากทั้งหมดกว่า หนึ่งร้อย ทีม
ร่วมแข่งขันกันในรอบสุดท้ายค่ะ
ซึ่งซิโก้ก็ได้ตอบคำถามสื่อ

แต่ก็เชื่อว่าทุกคนรู้ข้อผิดพลาด

ชิงแชมป์เอเชียที่ไทยเป็นเจ้าภาพได้

จริงเรามีเวลาไม่มากนักนะฮะ
ฉะนั้นเราคิดว่าฟุตบอลเนี่ยมันต้องซ้อมด้วยกันต่อเนื่อง

คิดว่าใช้เวลาที่มีอยู่เนี่ยให้ให้คุ้มค่าที่สุดนะครับ
การที่จะมาปรับแท็กติกวิธีการเล่นโค้ชนิชิโนเองก็รู้แล้วว่า
ต้องใช้เวลาแล้วก็ต้องเรียนรู้นักเตะ

ฉะนั้นอยากให้ทุกคนมาช่วยเชียร์กันเยอะ

ก็หวังว่าเราเจอบาเรนเจออีรักเจอออสเตรเลียนะครับ
ก็น่าจะผ่านไปได้นะก็ขอให้ลุ้นเป็นแมตช์ต่อแมตช์นะครับ
แข่งขันที่ราชมังคลากีฬาสถานทั้งสามนัดนะคะ
พร้อมกันหมดเวลาสองทุ่มสิบห้านาทีนะคะ
เกมแรกวันที่ แปด มกราคมจะเจอกับบาเรนนะคะ
ต่อด้วย สิบเอ็ด มกราคมเจอกับออสเตรเลีย
และเกมนัดสุดท้ายในรอบแบ่งกลุ่ม สิบสี่ มกราคมเจอกับอิรักค่ะ